ต่อที่เสียชัดนะปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเสียชัดเนี่ย
เคยมีหญิงสาวเนี่ยขอวีดีโอคอร์ด้วย
แล้วก็แคปภาพเอาไว้บันทึกวีดีโอเอาไว้

ตอนนั้นเสียชัดเขาไม่เขาไม่ให้นะ ยอมอาย ไม่ให้ไม่ให้เงินใช่ไหม
เอาเรื่องมาบอกสื่อมวลชน คือเอาเป็นว่า ไม่กลัว ค่ะ
จะเปิดเผยอะไรเชิญเลยนะฮะเวลาผ่านมาจนถึงล่าสุดเมื่อวันก่อน
เสียชัดบอกอยู่ดีเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาหา
คือเสียชัดวันนี้มาคุยกับผมที่เปิดปากกับภาคภูมิ

ปัจจุบันอายุหกสิบแล้วเสียชัดบอกตอนนี้ผมหวาดระแวงไปหมด
ผมไม่กล้าแล้วโดนมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ใครจะมาขอเงินง่ายไม่ให้แล้ว
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะจริงแต่ก็ระแวงก็เลยบอกขอเบอร์โทรได้ไหม ค่ะ พอให้เบอร์โทรมา

แต่เสียชัดบอกไม่แอดด้วยนะฮะแต่ด้วยด้วยโทรศัพท์ที่มันมีเบอร์

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่กำแพงเพชร

ที่เสียชัดเนี่ยกำลังจะร่วมงานเกี่ยวกับไปเล่นละครละคร
หรือเล่นซีรีส์อะไรก็ไม่รู้กับ
บรรดานักแสดงรุ่นเก่ารุ่นเก่าทั้งหลาย ค่ะ
ทีแรกเสียชัดบอกไม่อยากจะรับไม่อยากจะคุยเลย

จะได้รู้ว่าตกลงเนี่ยเขาต้องการอะไร
มาจริงจะมาหลอกหรือมิจฉาชีพหรืออะไรยังไง
ท่านผู้ชมฮะพอเสียชัดคุยด้วยเท่านั้นแหละ
หญิงสาวคนนี้เนี่ยชวนสยิวเลยนะฮะ
โอ้โหทันทีเลยเหรอคะไม่มีการแบบอย่างอื่นเลยเหรอ
แก้ผ้าแก้ผ่อนให้ดูเลยอะ

เห็นหน้าองค์หน้าอกไอ้ดอกทันตะวันเนี่ยอันนี้ดอกไม้เนี่ยเราเราใส่เองนะบังเอง
แต่ว่าในรูปของผู้หญิงคนนั้นที่คุยกับเสียชัด

เขาจะใช้สติ๊กเกอร์เนี่ยบังหน้าตัวเองในในระบบของเขาไปเลย
เห็นไหม แล้วก็จะขอเงินนู่นนี่นั่นพยายามหลอกล่อให้เสียชัดอะแก้ผ้าเออ
แก้ผ่อนแต่เสียชาติบอกไม่ยอมผมไม่ทำแล้วแล้วนี่ทำต่อหน้าสื่อ
ก็เลยอยากจะดูซิว่าผู้หญิงคนนี้จะเอายังไง

แล้วมาโดนตรงนี้อีกก็เหมือนแบบพูดง่าย
เหมือนจะฆ่าตัวตายด้วยเหรอ

จึงแบบไม่อยากจะคบใครแล้ว

เฟสปลอมเอารูปผมไปประกบกับคนเป็นเอด

แล้ว ผมจะไปแก้ตัวตรงไหนก็คือเก็บตัวดีกว่าเข้าป่ากล้วยขุดหน่อดีกว่า อ่า เนี่ยวันนี้คุยกันในรายการเนี่ยคุยไปคุยมาแก แกร้องไห้ แล้วแกบอกแกอัดอั้นมากตอนนี้ตั้งแต่ตอนที่ถูกหลอกต่างๆนานารอบที่แล้วพูดง่ายร้องไห้เลยเหรอคะ
เรื่องดูดคลิปแกไปอะไรแกไป

ให้แกว่าเออมาเนี่ยมา แก้ผ้าแก้ผ่อนสำเร็จความไคร้อะไรด้วย
แกก็เลยหยุดไปแล้วแกก็เอาเรื่องมาบอกสื่อมวลชนแล้วทุกวันนี้ก็กลายเป็นว่าจากเสียชัดสายเปย์เสียชัด

มีอยู่ช่วงหนึ่งบางทีแกคิดจะฆ่าตัวตายก็มี

หลังจากจบรายการตรงนี้นะครับได้คุยกับเสียชัดเนี่ย
เสียชัดเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าไอ้พวกขบวนการที่มาหลอกคอ สยิวคอเสียวอะไรที่เขาพูดกันเนี่ย
มันเหมือนเป็นขบวนการด้วยซ้ำ เหมือนเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แต่อีกรูปแบบหนึ่ง
เอาลองฟังเสียชัดนะฮะ
ต้องระมัดระวังให้เป็นพิเศษนะครับเป็นพิเศษเลย
ในการที่ว่าจะรับเป็นเพื่อนรับเป็นเพื่อนได้แต่ละเรา
เราไม่ทำตามแค่นี้ก็ทำอะไรเราไม่ได้แหละ
อันนี้อันนี้ก็ฝากบอกนะครับ พี่น้องๆแล้วก็ท่านที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ
อันนี้จากใจจริงๆนะครับ เป็นประโยชน์เยอะนะครับที่เข้าที่ที่มาออกรายการนี้มีประโยชน์มากๆเลยครับ ส่วนทนายเจมส์นะครับทนายนิติธรแก้วโตวันนี้ที่มาคุยกันในรายการกับผมนะเดี๋ยวท่านฟังเพิ่มเติม
หลังจบไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ เรามีรีรันอยู่แล้วนะฮะ ก็บอกว่าพวกมิจฉาชีพพวกนี้เนี่ยถือว่าเข้าข่ายข้อหาพวกกรรโชกทรัพย์กับรีดทรัพย์เขานะ คือมาหลอกคุยกับเขาแล้วก็ แคปรูปเขา ค่ะ พิมพ์ข้อความ พิมพ์ก่อนพิมพ์ก่อน แบล็กเมย์อะ เออ แล้วไป ขู่เอาเงิน คลิปเขา พวกเนี้ย เข้าข่าย ข้อหาพวกรีดทรัพย์กรรโชกทรัพย์